คู่เอกรู้กันไปแล้วว่าความพร้อมเป็นอย่างไร

จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีแล้วก็ทัศนะจากพี่ชัยศรีอาจารย์
ครั้งแรกนี่มาชนะน็อกรวดแล้วครั้งสุดท้ายแหมยิ่งแก้ยิ่งพัน
มาแพ้คู่ปรับเก่าเพชรสุพรรณปดาวรุ่งเรืองนะครับ
รายนี้นี่ยี่สิบแปดปีนะครับแหมเกือบจะสามสิบแล้วแต่ว่ายังแจ๋วอยู่นะครับ
ร่างกายสภาพเขาว่ากันว่าเหมือนกลับมาสิบสี่ครั้งว่ากันอย่างนั้นนะครับ
มีทางด้านของเม็ดพริกต่อศิลาชัย อดีตนักมวยเก่าแชมป์ลุมพินีดูแลการฟิตซ้อมให้นะครับ
ก็ไฟต์นี้เจ้าตัวบอกว่าหมายมั่นปั้นมือว่าจะกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งหลังจากที่ไฟต์ที่แล้วเนี่ย
แพ้ไว้ที่เวทีมวยไทยรัฐนะครับ
ขณะที่ซ้ายมือผมครับรายนี้นี่สิบเจ็ดปี
ฝีมือดีนะครับโดยเฉพาะไฟล์สุดท้ายที่เอา
ชนะคู่ชกที่ราชดำเนินแหมเตะแข้งซ้าย
เดียวจบก็คือเชอรี่ดวงใจพ่อนะครับ

มีทางด้านของวังไพรโรดสงคราม
หรือว่าวังภัยเกียรติพัฒน์ดูแลการฟิตซ้อมอยู่นะครับ
รายนี้นี่แหมต้องบอกว่าได้สดได้หนุ่มกว่า
แล้วก็รูปร่างเนี่ยได้ลอยกว่าชัดเจนนะครับ
แม้ว่าได้เปรียบเรื่องของข้อมูลที่ผมให้ไป
แต่สิ่งที่เสียเปรียบนั่นก็คือเรื่องของสถิติครับ

แล้วก็เขาเนี่ยแพ้น็อกไปในยกที่สองที่ราชดำเนินวันนั้น

ส่วนเมื่อคู่นี้พี่ชัยศิษย์อาจารย์บี้ชี้มวยเด็ดชอบไปที่ใครไปติดตามครับ แสนทนงเป็นประเภทมวยเตะขาเจาะยางขว้างกระจกอาวุธนี่รุนแรงกระดูกนี่ไม่ต้องพูด

เชอรี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครับ
ก็มวยคู่นี้ต้นนะเชอรี่ก็อันตรายเลย
โดนเตะขาเจาะยางแล้วจิตใจนี่ก็คงจะสู้ทางด้านแสนธนงไม่ได้ครับ
มวยคู่นี้ถ้าคิดไปแล้วนะครับทั้งคู่มีดีคนละอย่างนะครับ
เชอรี่เองไฟล์นี้ได้เปรียบเรื่องของรูปร่างส่วนสูงแล้วก็สดกว่า

ขณะที่แสงธนงเองก็ได้เปรียบสถิตินะครับ
เคยชนะน็อกมายกที่สองได้ความเก๋ากระดูกมวยความหนักความแรงนะครับ
มวยคู่นี้คิดแล้วน่าสนใจนะครับว่าสุดท้ายจะออกฝั่งไหนเป็นผู้ชนะครับ
จะเป็นหนังม้วนเดิมเอามาฉายใหม่หรือว่า
ติดตามพร้อมกันเสาร์นี้ครับศึกยอดมวยไทยรัฐ